มาดูอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เลือดข้นคนจางไม่ใช่ละครภาคสอง
แต่มันเป็นเรื่องของความขัดแย้งของธุรกิจภายในครอบครัว
ธุรกิจมูลค่าพันล้านนะคะ
ก็เป็นเรื่องของธุรกิจร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังที่จังหวัดพยาวนะคะ
ปรากฏว่าทั้งพี่น้องในตระกูลนี่แหละเป็นคนเข้าไปแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจ
เพราะเขาบอกว่าพี่ชายคนโตฮุบมรดกธุรกิจทั้งหมดเนี่ย
นับพันล้านไปแล้วก็ไม่มีการแบ่งให้กับน้องเลยนะคะ
ทั้งที่พี่น้องทั้งห้าคนช่วยกันสร้างธุรกิจนี้มาด้วยกัน
พอทวงถามเมื่อไหร่ก็บ่ายเบี่ยงมาตลอดยี่สิบปีที่ผ่านมา
ตอนนี้ทนไม่ไหวแล้วเลยต้องมาถึงเรื่องของการแจ้งความดำเนินคดีนะคะ
โดยนายวิศนุสกุลเจียมใจอายุ หกสิบเจ็ด ปีเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวอันเจริญ
เดินทางมาแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจภูทรเมืองพยาว
เพราะเกิดปัญหาเรื่องมรดกภายในครอบครัวที่ทำธุรกิจก๋วยเตี๋ยวอันเจริญนี่แหละค่ะ
ร้านนี้เขาถือเป็นก๋วยเตี๋ยวชื่อดังเมืองพยาวนะคะและยังมีธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ด้วย
นายวิศนุบอกว่าธุรกิจก๋วยเตี๋ยวอันเจริญเนี่ยก่อตั้งขึ้นมาถึงเจ็ดสิบปี
มีพี่น้องห้าคนช่วยกันสร้างขึ้นมาจนทำให้มีชื่อเสียงแล้วก็ประสบความสำเร็จค่ะ
รายได้ทั้งหมดเนี่ยก็รวมกันใช้ลักษณะเป็นกงสี
คือให้พี่ชายคนโตเป็นคนดูแลหมดเลยทำนิติกรรมต่างก็ให้พี่ชายคนโตเป็นคนรับผิดชอบ
ต่อมาพี่ชายคนโตแต่งงานไปไปมีลูกมีหลาน
พบว่านิสัยเริ่มเปลี่ยนไปไม่ยอมแบ่งทรัพย์สินใดๆให้กับน้องๆตามที่ตกลงกันไว้เลยค่ะ
พอไปทวงถามก็บ่ายเบี่ยง จนน้องเนี่ยแต่ละคนเขาแทบจะไม่มีทรัพย์สมบัติที่จะต่อยอดไปทำธุรกิจอื่นๆกันเลย
วันนี้ไปทวงถามอีกก็ได้รับการปฏิเสธเช่นเคยจนทำให้มีเรื่องทะเลาะกันนะคะ
แล้วก็กลายเป็นเรื่องที่ต้องมาแจ้งความกับตำรวจ ไปฟังเสียงของเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวอันเจริญหน่อยค่ะ มันมันมีทรัพย์สมบัติที่ไปต่อยอด เพราะว่าปีบาวเนี่ย มันยอมฮื้อบางครั้งนี้ไปขอกับมันยอมฮื้อ ก็บอกว่าไปทำธุรกิจจะไปย่านนั่นย่านนี่ปีบาวมันยอมฮื้อ แกอ้างว่าแกยังใจอยู่ มันสมเหตุสมผลก็ว่าแกแกว่าแกยังใจอยู่ทั้ง
ว่าทรัพย์สมบัติน่ะมันจะเป็นของแกคนเดียว นี่แหละค่ะ นอกจากนี้นายวิษณุเอง

บอกว่าที่ต้องแจ้งความกับตำรวจเลยเนี่ยก็เพราะต้องการให้เรื่องนี้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไปเลย
และให้ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายแล้วก็จะได้ไก่เกลี่ยกันต่อไปนะคะ
คือเหมือนกับว่าพูดคุยด้วยวาจากันไม่ได้ก็คงต้องเจรจาเป็นเรื่องของกฎหมายกันแล้วนะ
จะแบ่งทรัพย์สินกันยังไงอะไรยังไงเนี่ยนะ
ก็ช่วยกันสร้างมานะทำไมเอาไปคนเดียวล่ะ